คุณผู้ชมคะช่วงเย็นวันนี้เลยค่ะประมาณสี่โมงเย็น
ที่จังหวัดจันทบุรีนะคะตำรวจสพมะขามไปตรวจสอบที่บ้านหลังหนึ่ง
เพราะว่ามีเหตุการณ์ยิงกันตายบ้านหลังนี้อยู่ในพื้นที่อำเภอมะขามจังหวัดจันทบุรีค่ะ
เหตุการณ์อยู่ในซอยนาไซเป็นบ้านปูนชั้นเดียว
ภายในบ้านนะคะพบศพนายพรบุญขำอายุสี่สิบสี่
ครับ เขามีอาชีพทำสวนผลไม้ใส่เสื้อยืดสีชมพูกางเกงยีนขาสั้นนอน
หงายอยู่บนเสือน้ำมันเสียชีวิตจมกองเลือดคาวงเล่าหน้าทีวี
ถูกยิงเข้าที่หน้าอกนะคะ ด้วยปืนลูกซองยาวหนึ่งนัด
ที่เกิดเหตุมีมือปืนก็คือนายทอมสันทองเจียน
อายุสี่สิบเอ็ดเจ้าของบ้านเขาก็มีอาชีพทำสวนผลไม้เหมือนกัน
สภาพเมายังเมาอยู่เลยพูดจาวกวน นางสมจิตอายุสามสิบสี่ ครับ
ภรรยาของนายทอมสรรช็อกค่ะตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
คือเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากที่ในพรผู้ตายไปเยี่ยมน้องสาวคือนางสมจิต
และนายทอมสันก็คือน้องเขยครับสามคนนี้ก็ดื่มเหล้าด้วยกัน
ดื่มกันตั้งแต่เที่ยงคุณภาคภูมิคุณผู้ชม อื้อหือ
ดื่มกันตั้งแต่เที่ยงจนสี่โมงเย็นนะคะก็คือพอต่างฝ่ายต่างเมา
ก็พูดจากันไม่รู้เรื่องในพรผู้ตายพูดคุยกับนายทอมสรรน้องเขย
หวังจะว่าเออให้สบายใจนะหลังจากมีปัญหาเรื่องของการหึงหวงภรรยา
แต่นายทอมสันไม่พอใจ เกิดทำร้ายร่างกายกันก่อนนะคะ
แล้วก็ลุกขึ้นไปเอาปืนลูกซองยาวในห้องเดินกลับมายิงในพร
ยิงแบบประชิดตัวเลยค่ะกระสุนเข้าหน้าอกจนในพรนอนนิ่งไปเสียชีวิตอยู่ตรงนั้น
หลังจากก่อเหตุเนี่ยนายทอมสันก็ไปหาป้าที่บ้านพักที่อยู่ไม่ไกลกันมากนะครับ
แล้วก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังนะฮะ ป้าก็เลยโทรแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบนะครับ

ส่วนศพของนายพรสันเนี่ยมอบหมายให้ทางกู้ภัย นำส่งโรงพยาบาลไปชนะสูตรตามขั้นตอนอีกครั้งนะครับ